มาดูเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดบึงกาลนะครับ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าที่บ้านโดนมือมืดปลาระเบิดมาแล้วถึงสี่ครั้ง
เหตุการณ์ผ่านมาสี่เดือนแล้วคดียังไม่มีความคืบหน้าเลยนะฮะ
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านจับภาพในช่วงการปาระเบิดได้

โอ้โหจับภาพได้ชัดเจนนะฮะเห็นแก๊งมอเตอร์ไซค์นี้มานะครับ
แล้วก็มีการคว่างปลาอะไรบางอย่างแล้วเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นนะฮะ
วินาทีที่คนร้ายน่าจะเป็นชายวัยรุ่นห้าคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาสามคัน
จากนั้นคนร้ายก็ช่วยกันระดมปลาระเบิดเข้าใส่บ้าน

กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเล็กที่ เก้าแปดสี่เก้า หมู่เก้า ที่ตำบลโนนสมบูรณ์
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลจับภาพไว้ได้นะครับ
โดยนางดำดีกุมลาอายุ สี่สิบเก้า ปีนะฮะก็เล่าให้กับ
ของเราฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปเนี่ยนะฮะเกิดขึ้นเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นได้ยินเสียงดังตุ้มนะฮะหลายตุ้มเลย
ไม่กล้าออกมาดูครับต้องรอกระทั่งถึงช่วงเช้า

พบว่ามีเศษขวดแก้วเต็มไปหมด
กระจกหน้าบ้านแตกเสียหาย
แต่นับว่ายังโชคดีนะที่มียายท่านหนึ่ง
คือคุณยายกัญญาบุตรดายุแปดสิบสามปีนะฮะนอนอยู่ ข้างหน้าต่างเนี่ย
และไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะคุณนะเพราะทุกวันเสาร์กลางดึก คนร้ายกลุ่มเดิม
ก็กลับมาก่อเหตุอีกเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านจับภาพได้แล้วนะฮะ
เหมือนมีการปาระเบิดเข้ามาใส่หน้าบ้านนะครับ
หลังเกิดเหตุตั้งแต่ครั้งแรกคือวันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม
ก็นำหลักฐานกล้องวงจรปิดไปมอบให้กับตำรวจสพเมืองบึงกาฬแล้วนะฮะ
แล้วก็ในทุกครั้งที่มันเกิดเหตุมาสี่ครั้งเนี่ย
ก็นำวงจรปิดไปมอบให้เหมือนกัน
มาสี่เดือนแล้วครับคดีไม่มีความคืบหน้าเลย
ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะฮะผู้ใหญ่อาบรีบุตรดา
ก็เปิดเผยบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของยายกัญญานี่แหละครับ

ในฐานะลูกแล้วก็ในฐานะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ก็ขอเรียกร้องให้ตำรวจเร่งหาตัวผู้กระทำผิด
มาลงโทษโดยเร็วเพราะว่าตอนนี้
ยายเองและคนในบ้านอยู่กันไม่ได้แล้วนะคุณนะ
หวาดภาวะไม่รู้ว่าคืนวันเสาร์ไหนเนี่ย
คนร้ายจะเข้ามาปลาระเบิดอีกนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะ
บอกว่าคดีนี้ตำรวจได้รวบรวมพยาหลักฐาน
ได้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วก็เตรียมขอสารออกหมายจับเร็วนี้
ต่อมาได้รับการยืนยันว่าสารจังหวัดบึงกาฬได้ยกคำร้องออกหมายจับ
แต่ให้พนักงานสอบสวนทำหมายเรียกผู้ต้องสงสัย
ให้มารายงานตัวภายในสามวันแล้วนะฮะ
หากไม่มาตามหมายเรียกศาลจะดำเนินการออกหมายจับทันทีนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้สิทธิ์ของเราลงพื้นที่ติดตามคดีนะครับ
ไปพบกับนายอาบรีบุตรดาผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
แล้วก็เป็นลูกชายของคุณยายกัญญาเจ้าของบ้านนะฮะ
เผยกับทีมข่าวบอกว่าหลังข่าวเผยแพร่ออกไปนะคุณนะ
คือต้องบอกสื่อหรือไงตำรวจถึงทำงาน ค่ะ
คือก็บอกพอบอกสื่อนะแล้วก็มีคลิปมีข่าวมีเผยแพร่ออกไปเนี่ย
ได้รู้ว่าตำรวจออกหมายเรียกแล้ว ก็สบายใจขึ้นมา
ตอนกลางคืนนะคุณทางผู้ใหญ่บ้านเองและในฐานะลูกเจ้าของบ้านเนี่ย
รวมถึงคนในครอบครัวบอกว่าโอ้โห ต้องสับเปลี่ยนกันมาเฝ้ายามมาคุณ
และในบางครั้งนะฮะทางอปพรของหมู่บ้านก็มาเฝ้าดูนะครับแต่ก็ไม่ได้มาได้ทุกวัน

เร่งหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีจับกลุ่มให้ได้เร็วที่สุดเถอะ
ออกหมายเรียกให้ผมก็ดีใจครับ
ทางเจ้าหน้าที่ของอำเภอเมืองบึงกาฬเรา
ที่เพิ่นยังติดตามอยู่นะครับ
พอแจ้งสื่อแล้วสื่อตามคดีให้มันก็เร็วขึ้นนะฮะ
โดยวันนี้พันธ์ตำรวจเอกวิชญานนท์นิติกุลภูมิกับการสพเมืองบึงกาฬ
ได้เรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีแล้วก็เปิดเผยว่าจริงแล้ว
เรารู้ตัวผู้ต้องสงสัยนะนะครับได้มีการออกหมายเรียกบุคคลต้องสงสัย
ให้มารายงานตัวแล้วภายในวันพระสบดีที่เก้ากันยายนนี้
หากไม่มาตามหมายเรียกก็จะนำหลักฐานที่มีอยู่ไปขอสารออกหมายจับต่อไปนะครับ
ก่อนหน้านี้จริงก็จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาแล้วหนึ่งรายนะครับ
ขณะสอบสวนก็รับสารภาพแต่หลังจากถูกคุมขังเพียงหนึ่งวัน
ก็กลับคำให้การซึ่งดูจากพฤติการแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนี
ก็ต้องปล่อยตัวไปตามขั้นตอนแล้วครับ
แต่ก็ยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้นะฮะเวลา สิบห้านาฬิกาพลตำรวจตรีสมศักดิ์คงไพบูลย์
ผู้การจังหวัดบึงกาลเขาจะลงมาติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตัวเอง
นี่พอร้องสื่อปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นผู้การจังหวัดก็ลงมาดูเองมาอะไรเอง

เขาแค่ต้องการความคืบหน้าจากทางตำรวจบอกหน่อยตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วบ้างจะได้รู้แล้วก็จะได้อุ่นใจนะคะ